ส่วนคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศที่มีการแพร่ระบาด
และตอนนี้เนี่ยนะคะที่รัสเซียมีการแพร่ระบาดค่อนข้างสูงสิงคโปร์กลับมาแพร่ระบาดรอบสอง
ส่วนสเปนอันดับต้นของโลกอยู่แล้วเนี่ยนะคะ มีคนไทยค่ะ ยังคงมีความต้องการเดินทางกลับประเทศนะคะ
เมื่อวานนี้เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยโดยรวมแต่ละประเทศเนี่ยประมาณ สองร้อยเก้าสิบ คนด้วยกัน
มีการตรวจว่าพบเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่งคน เป็นคนที่เดินทางคนไทยเดินทางกลับมาจากประเทศสิงคโปร์นะคะ

บรรยากาศค่อนข้างคึกคักนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะ
มีคนไทยกลับจากต่างประเทศ
ซึ่งถือว่าเป็นบุคคลที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาด
มีสามเที่ยวบินด้วยกันนะคะรวมสองร้อยเก้าสิบคนเนี่ย

พอผ่านการคัดกรองพบว่าไม่มีไข้สูง
พาไปจุดต่อไปก็คือจะต้องกักตัว สิบสี่ วัน แถวโรงแรมสุขุมวิทค่ะ
เดินทางกลับมาจากสิงคโปร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน
เมื่อผ่านการตรวจคัดกรองพบว่าจากสิงคโปร์นะมีไข้สูงหนึ่งคน
ส่วนที่เหลือถูกส่งไปกักตัว สิบสี่ วันที่โรงแรมในพื้นที่สมุทรปราการค่ะ
เดินทางกลับจากสเปนค่ะสี่สิบห้าคน
เมื่อผ่านการคัดกรองไม่พบว่ามีไข้สูง
ถูกส่งไปกักตัว สิบสี่ วันที่โรงแรมในสมุทรปราการนะคะ
นี่คือตัวเลขของคนไทยที่เดินทางกลับจากต่างประเทศเมื่อวานนี้ค่ะ